เลขคลิกชีวิตสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เราพากันไปดูเกี่ยวกับตัวเลขที่ใช้แล้วสบายใจ
ใช้แล้วปลอดภัยสำหรับเบอร์โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ
แต่ในสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตนะคะ
จะพาเราไปพูดถึงตัวเลขต้องห้าม
ห้ามมีเลยในเบอร์โทรศัพท์มือถือ

ได้เลย เดี๋ยวมาไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเลขคลิกชีวิตช่วงนี้นะคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเลขที่ต้องห้าม
และห้ามใช้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือกันนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดกันไปแล้วว่าเลขอะไรดี

ตอนนี้อยู่กับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตแล้ว

การบอกให้รู้ว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราดีหรือไม่ดี

โครงสร้างของเบอร์โทรศัพท์หลักๆเลย

เราจะให้ความสำคัญกับ เจ็ด ตัวของเบอร์โทรศัพท์

หรือดึงออกมาได้เป็น หก คู่เลข

สิ่งที่ไม่มีเลยนะคะ ห้ามมีโดย เด็ด ขาดนะ คะ ห้าม เลยเด็ด ขาด

ไม่ว่าจะไปเกาะเกี่ยวกับเลขอะไรก็ตามนะคะ
เลขแรกคือเลขศูนย์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มีผลทำให้เกิดการสูญเสีย สูญสิ้น
เรื่องของโรคโรคภัยไข้เจ็บก็จะอยู่กับเลขศูนย์นี่แหละค่ะ
เนื่องจากเลขศูนย์เป็นดาวมฤตยู นะคะ อ๋อ
อะทีนี้เราจะขอผ่านไปก่อน ค่ะ

ว่าศูนย์น่ะไปทำอะไรกับเลขตัวอื่นๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ ตัวไหน บ้าง ค่ะ
เรามาถึงเลขคู่ถัดไปเลยค่ะ

เลขหนึ่งบอกว่าเป็นดวงอาทิตย์ ความจริงน่าจะดีไหม
โดดเด่นมีความสามารถอยู่ตรงไหนก็สว่างเป็นผู้นำตลอดเวลา
แต่หนึ่งหนึ่งพอประกบคู่ กัน หนักมาก อยู่ด้วยกันแล้ว อ๋อ
เป็นผู้นำที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ค่อนข้างจะดื้อค่อนข้างจะมีความคิดเป็นของตัวเอง
ดังนั้นค่ะในเมื่อเขาเด่นขนาดนี้เกิดเรื่องขึ้นแน่นอน
มีคนอิจฉาเรามาดูคู่เลขต่อไป

เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงด้วยเลข หนึ่งสองสองหนึ่ง นะคะ
บอกได้เลยว่าเลขนี้เรื่องของอารมณ์ไม่ปกติแน่ๆ

ซึ่งมีอีกเรื่องหนึ่งคือทำให้การตัดสินใจไม่ดี
เพราะเพราะเพราะว่าสมาธิไม่มีนี่
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามอารมณ์ อ๋อ
อารมณ์ขึ้นลงสวิงขึ้นไปขึ้นมา
ดังนั้นคน ที่อยู่ ใกล้ๆงงอะ ไม่มีสมาธิ

ส่วนเลขต่อไปค่ะ หนึ่ง สาม สาม
เลขหนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นดวงอาทิตย์

ความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงในตัวเอง
ส่วนเลขสามเป็นเลขของพลังนักสู้
ผู้ที่สู้พร้อมตลอดเวลา
ถ้าไปไม่ถึงเป้าหมายก็ยังไม่ยอมหยุด
ดังนั้นคู่เลขนี้รวมกันเมื่อไหร่ ค่ะ

เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแบบขั้นรุนแรงเลย
แล้วก็เรื่องการขับขี่นะ คะ ค่ะ
มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้สูงมาก

ตามด้วย หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ
เนื่องจากเลขหนึ่งเป็นดวงอาทิตย์

เลขเจ็ดเป็นเลขของความมานะบากบั่น

แต่ความมานะบากบั่นทุกสิ่งอย่างเนี่ย

มีเป้าหมาย มีความต้องการที่จะพุ่งชนเป้าหมาย

และเป็นลักษณะที่แบบความเครียดสูงสุดด้วย

กลายเป็นโรควิตกกังวลไปด้วยนะคะ
ค่ะเรื่องของการถูกหักหลังความรัก

ไม่ว่าจะเป็นการแยกกันอยู่

การแอบแฟนแอบสวมเขาให้ อ๋อ
แล้ว รวมไปถึงความที่ถูกโกง ด้านการทำธุรกิจด้วย หักหลังอย่างงี้ ค่ะ
เนื่องจากอธิบายอย่างนี้นะคะ เลขหนึ่งที่บอกง่าย
ดวงอาทิตย์มีความมั่นใจผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ self มาก อืม
เลขแปดเป็นเลขของอำนาจบารมี ค่ะ
ไม่ค่อยละเอียดอ่อนกับกับคนที่เขาคุยด้วย

ทำให้เกิดความรู้สึกคนที่เขาคุยด้วยแรก ๆ ก็โอเค เชื่อฟังดีอยู่
ต่อไปก็คิดว่าเอ๊ะคนคนนี้มากไปหรือเปล่า

ก็จะกลายเป็นเรื่องที่อยากจะกลับมาหักหลัง ค่ะ
เนื่องจากว่าอธิบายง่ายๆนะคะ
เลขสองเป็นตัวแทนของดวงจันทร์
เป็นความอ่อนหวานอ่อนโยนและอ่อนไหว ใจดี ค่ะ
ส่วนเลขเจ็ดอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มุมานะใจอ่อน อืม

ใจอ่อนแล้วใจดีแล้วอยากจะช่วยเขาเหลือเกิน
เลขเจ็ดยังเป็นเลขของความรับผิดชอบอีก
ก็เลยกลายเป็นว่าทุกเรื่องที่คนเข้ามาขอความช่วยเหลือ
เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องแก้ไข
สรุปว่าหาเงินหารายได้มาได้ช่วยเหลือคนอื่นหมด
ตัวเอง ตัวเองนี่แทบไม่ได้ใช้เลยค่ะ หนักอกหนักใจ ค่ะ
อุปสรรคปัญหาจะตามมามากมาย รวมถึงเรื่องครอบครัวด้วย
เพราะว่าเงินถูกเอาไปใช้ช่วยเหลือคนรอบตัวไปหมดแล้ว

ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ

เรามาลุ้นกันต่อว่าตัวเลขอะไรบ้างนะคะ
ที่ห้ามใช้ในเบอร์โทรศัพท์มือถือภาคสองค่ะ